ดูเรื่องของคุณป้าที่มากับปฏิหารเหมือนกัน

อ่าคุณไม่รู้จักคุณไม่รู้จักแต่ผมรู้จักเพราะป้าเม้าเนี่ยเป็นคนดวงดี
ผมรู้จักกับป้าเม้าแล้วป้าเม้าอย่าลืมผมนะ
เพราะว่าแกดวงดีถูกเลขท้ายสองตัวตั้งหลายใบ
ไปดูแต่ก่อนอื่นดูการจุดประทัดก่อน โป๊ะปะปะปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปัง ไม่ได้หมดเลยตรงนั้นน่ะสิ ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวก็จะหาว่าเรามามอมเมาแต่ก็ต้องให้ดูนิดนึง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคุณผู้ชมนะที่เห็นปุ๊บปังปุ๊บปังปุ๊บปังเนี่ยเป็นการจุดแก้บน จุดถวายให้กับไอ้ไข่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรมตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ คือมีคนดวงดี ปังปังปังปังปังปังแวบแวบแวบแวบ ค่ะ แบบนี้โฉมหน้าของคุณ คนดวงดีก็คือคุณ
ประทัดอยู่ แบบนี้คือเรื่องของเรื่องอะป้าเมากับดวงดี ยิ้มได้ทั้งวัน แล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอน่ะดวงดีนะ เพราะว่ามีกลุ่มยูทูบเบอร์สาย ยานพญานาคมาไหว้ไข่
แล้วก็มาไหว้สารพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาแล้วมาสัมภาษณ์ป้าเมาไงผ่านโซเชียล
อัพโหลดลงในยูทูป
ช่วงวินาทีนั้นนี่ชมหน้าป้าเมานะ
เมาแกพูดเรื่องของตัวเลขขึ้นมา
โดยที่ไม่รู้ตัวเธอบอกแบบนั้นนะแล้วลูกสาวยังไงรู้ไหมไปดูในยูทูป
เห็นแม่เอ้าแม่แม่พูดอะไรอะ พูดออกมาเป็นตัวลงตัวเลขด้วยนะ
แม่รู้ตัวเปล่าเขามีสคริปต์ให้แม่ดูเหรอ

ใครจะเชื่อครับได้เลขจากในยูทูป
ฉันเปิดดูบ้างดีกว่าเนี่ย ไม่รู้ด้วยอะ
คืออย่างนี้ป้าเม้าแกนะเลยไปตะเวนซื้อลอตเตอรี่ทั่วทั้งตลาดปากน้ำโพ

เลขท้ายสามเก้าอะ ค่ะ
คนที่เขามีความสามารถในการหาเขาก็จะหาได้อย่างนี้ หาเก่ง

ก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องมาลงทุนแบบนี้นะ
แต่ป้าเม้าแกก็อย่างที่เราทราบกันดีว่า
เลขท้ายสองตัวแอดออกเป็นเลขอะไร

เธอได้รางวัลก็ยินดีด้วยนะครับ
ใครที่ถูกรางวัลผมยินดีด้วยอย่างใจจริง

มาบอกกันได้เผื่อเอาโชคเอาลาบมาให้